มาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
นะครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งก็ในฐานะสามีแหละ
คงมีปากเสียงทะเลาะกับภรรยา
และทีนี้ภรรยาคงหนีหายไปนะครับ
ผู้ชายคนนี้ไปลงที่ไหนรู้ไหมลงที่ลูกวัยสามขวบนะครับ
ทำร้ายร่างกายลูกวัยสามขวบให้อดนมปล่อยให้ร้องไห้
และที่สำคัญมีการไลฟ์บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าลูกให้ตายเลย
ถ้าภรรยาไม่กลับมาหานะกลับมารับศพลูกได้เลย

เขาไลฟ์แบบนี้ทำให้คนในโลกโซเชียลเขาช่วยกันแชร์
เพื่อจะหาพิกัดหาเบาะแสในการที่จะไปช่วยเด็กชายวัยสามขวบให้ได้
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ผู้ชายคนนี้ใจร้ายกับลูกแล้วก็ไลฟ์กันหน่อย
ฮะ มึงจำไม่ได้ก็มึงมาขอโทษกูหลุงตายอยู่เนี่ยเกือบจะได้ นะกูบอกเลย ไปตรงนั้นกู มาเลยกู แม่มึงก็ไม่เอา
นี่ครับเป็นคลิปที่คนในโลกโซเชียลเขาพยายามแชร์ต่อกันนะ
เพื่อที่จะแจ้งเบาะแสให้ตำรวจทราบ
รวมถึงไปตามหาซิว่าเด็กชายวัยสามขวบคนนี้ถูกทำร้ายที่ไหนอย่างไร

เพราะว่าพอแชร์ไปแล้วก็มีข้อความบอกว่ายังเงียบก็ได้รับศพนะฮะ
คือถ้าภรรยาเงียบก็คงมารับศพลูกได้เลยนะครับ
แล้วก็ลักษณะเหมือนเด็กกำลังถูกทำร้าย
หรือไม่ก็เด็กเนี่ยก็กำลังกินนมอยู่แต่ว่าก็ร้องไห้ไปด้วยนะครับ
แล้วก็ในโซเชียลเขาก็แชร์ต่อกันว่า
ผู้ชายคนนี้ปล่อยให้ลูกอดข้าวอดนมจนกว่าภรรยาจะกลับมา
แล้วก็ยังนำเด็กไปทิ้งไว้กลางถนนตากฝนตากอากาศที่หนาวเย็น
แล้วก็มักจะปลุกลูกตื่นขึ้นมาตีอย่างรุนแรง
ขู่จะผูกคอลูกให้ตายอีกด้วยจนทำให้เด็กหวาดกลัว
พวกเราช่วยกันแชร์เรื่องนี้ต่อกันหน่อยหาพิกัดกันหน่อย
หวังให้คนที่อยู่ใกล้กับพ่อลูกรายนี้เข้าไปช่วยเด็กให้ทันนะครับ
เรื่องต้นทราบเพียงว่าอยู่ในพื้นที่คลองห้วยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็บอกว่าสงสารเด็กมากเลยมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
และทีนี้พอมีการแชร์กันไปเขาก็บอกว่ามีการให้ข้อมูลกันไง
ว่าก็โทรไปแจ้งแล้วตำรวจนครศรีธรรมราช
แต่ตำรวจนครศรีบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กะบี่หรือเปล่า
แจ้งที่กระบี่คนในโลกโซเชียลก็แจ้งที่กระบี่
กระบี่บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูเก็ตหรือเปล่าให้ไปแจ้งที่ภูเก็ต

ทีนี้ครับสุดท้ายเลยละกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนั่นแหละครับ
แล้วก็ล่าสุดตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
พร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้ลงพื้นที่ชุมชนต้นว่าตำบลโพเสด็จ
เพราะว่าจุดดังกล่าวเป็นฟาร์มไก่ชนของนายวารุณวันดาว
หรือว่าน้าแอดอายุ สี่สิบห้า ปี
น้าแอดเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ทำร้ายลูกนะ
น้าแอดเนี่ยเป็นผู้ชายที่โพสต์เรื่องราวที่
เพื่อนรุ่นน้องของเขาทำร้ายลูกชายนะครับ
โดยเพื่อนรุ่นน้องของน้าแอดคือนายเจ
หรือว่านายนพสิทธิ์สนูอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แอดก็เล่าให้ฟังบอกว่าเจมันเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
และมีวันหนึ่งมันก็หอบลูกชายหลบหนีมา
ขอพักอยู่ที่บ้านแห่งนี้นะครับ
ขอพักอาศัยด้วยซึ่งน้าแอดก็อนุญาต

นายเจมันมีภรรยาชาวจังหวัดพัทธลุง

ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ประเทศพม่า
ก่อนหน้านี้มีลูกชายด้วยกันสองคนครับคือน้องอายุสามขวบแล้วก็น้องอายุหนึ่งขวบ
ต่อมานายเจก็ไปมีภรรยาใหม่แล้วก็นำลูกชายวัยสามขวบมาเลี้ยงดูเองนะครับ
คือแยกทางกันแล้วระยะหลังนายเจก็พยายามง้อขอคืนดีฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่คาดว่า
นายเจเพื่อนรุ่นน้องของน้าแอดจะไม่พอใจฝ่ายหญิงด้วย
ก็เลยข่มขู่ฝ่ายหญิงผ่านโลกโซเชียลบอกว่าจะฆ่าลูกให้ตายนะครับ
คืนเกิดเหตุมันเกิดขึ้นวันที่สามมิถุนายนนะครับ
และน้าแอดนะ พอเห็นในไลฟ์ที่เขาแชร์แชร์กันอยู่ด้วย
น้าแอดรีบวิ่งไปที่ฟาร์มไก่เลยที่นายเจพักอาศัยอยู่กับลูกชายสามขวบ
ห้ามปรามซึ่งตอนนั้นนายเจก็เชื่อฟังนะและก็สัญญากับน้าแอด
บอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วก็พาลูกเข้านอนตามปกติครับ
แต่พอรุ่งเช้าก่อนที่ตำรวจจะมาถึง
นายเจก็หอบลูกน้อยหลบหนีไปจากฟาร์มไก่พื้นที่บ้านของน้าแอดแล้วนะครับ
ทีนี้ครับน้าแอดเองก็มั่นใจว่าเพื่อนรุ่นน้องของเราคนนี้คือนายเจเนี่ย
ก็คงจะไม่ทำร้ายลูกชายอีกอย่างแน่นอน
ที่ทำไปมันคงเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบประกอบกับความเครียด
แต่ทีนี้ตำรวจก็กลัว กลัวว่าเดี๋ยวถ้านายเจมีความเครียดอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ทีนี้ถ้าไม่ทำร้ายลูกรุนแรงจนเด็กบาดเจ็บแล้ว
อาจจะเหมือนฆ่าเด็กตายจริงก็ได้นะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจก็บอกน้าแอดว่าน้าแอดถ้านายเจเพื่อนรุ่นน้องน้าแอด
ติดต่อกลับมาเนี่ยก็ให้บอกไปด้วยนะบอกว่าให้พบเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้เข้าจับกลุ่มหรอก
แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่ดูแลเด็กฝ่ายสังคมอะไรเนี่ย
มาช่วยกันพูดคุยหาทางออกให้กับครอบครัวของนายเจ
กับเด็กชายวัยสามขวบซึ่งเป็นลูกชายด้วยนะครับ ดูแล้ว